อัปเดตข่าวสารบนโลกโซเชียลกันเช่นเคยกับเฟื่องนะคะ
ข่าวแรกต้องชื่นชมหัวใจของนายตำรวจนายนี้จริงค่ะ
มีเหตุการณ์ที่แม่กับเด็ก
เหมือนโดนกระแสน้ำพัดอยู่ที่กระบี่นะคะ
กำลังดูแบบน่าจะลำบากอยู่เลยนะคะ
ตำรวจนายนี้ขับรถผ่านค่ะก็ตัดสินใจไปช่วยนะคะ
แต่ว่าตัวเองก็ถูกกระแสน้ำพัดไปเหมือนกัน
แต่ว่าล่าสุดเจอตัวแล้วนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
พันตำรวจเอกสงบจันสิงห์นะคะผู้กำกับการสภ.เมืองกระบี่
พร้อมเจ้าหน้าที่ได้เข้าเยี่ยมดาบตำรวจกฤษธนพลสำราญจิต
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเมืองกระบี่
ที่ได้ถูกน้ำพัดพาไปเมื่อคืนก่อน
ขณะเข้าช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งพร้อมกับแม่
ที่ติดน้ำอยู่บริเวณสะพานคลองใหญ่ถนนเพชรกะเสมตำบลกระบี่ใหญ่
ซึ่งระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
พร้อมทั้งมอบกระเช้าแล้วก็เงินปลอบขวัญจำนวนหนึ่งค่ะ
ดาบตำรวจกฤษธนพลบอกว่าวันเกิดเหตุ
ได้กลับมาจากอำนวยความสะดวกด้านงานการจราจรที่มีน้ำท่วม
แล้วก็เดินทางไปถึงบริเวณสะพาน
พบเด็กกำลังถูกกระแสน้ำพัดติดอยู่พร้อมกับแม่
แล้วก็ทางกู้ภัยค่ะได้แจ้งว่าให้เข้าไปช่วย
ก็เลยรีบลงจากรถกระบะไปช่วย
แต่ว่าตัวเองนะคะก็ถูกน้ำซัดไปต้องเกาะกอไผ่เอาไว้
ทีมค้นหาไปพบในช่วงสองนาฬิกาเมื่อคืนก่อน
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะคะที่เด็กกับแม่ปลอดภัยค่ะ
ไปฟังเสียงของดาบตำรวจคนนี้กันค่ะ
ถึงผมก็ตัดสินใจผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง

แล้วถอดรองเท้าทิ้งถอดเสื้อกันฝนทิ้งแล้วก็ถอดหมวกทิ้งแล้วก็ผมก็เดินลงลงข้ามไป
พอเดินลงไปก็น้ำก็พัดไปเลยครับ
จากเหตุการณ์เสี่ยงชีวิตช่วยเหลือเด็ก
พร้อมแม่ของเด็กรอดจากการจมน้ำครั้งนี้นะคะ
ผู้บังคับบัญชาก็ได้เตรียมเสนอต้นสังกัด
ให้พิจารณาความดีความชอบต่อไปค่ะ
ข่าวนี้พี่มิวเล่าเช้าประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมา
เรายังเป็นห่วงกันอยู่เลยว่าตำรวจนายนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะตอนแรกบอกว่าไม่เจอพยายามที่จะตามหาตัวตำรวจคนนี้

นะคะก็ชื่นชมเรื่องดีต้องมาเล่าให้ฟังกัน